ช่วงสงกรานก็มีคนอารมณ์ร้อนทำอะไรแปลกขึ้นเยอะนะคะ
เรื่องที่จะเล่าต่อไปนี้เกิดขึ้นกับรถกระบะคันหนึ่งนะคะ
ในพื้นที่ฉะเชิงเซาค่ะเขาขับรถไปนะคะ
หลังจากนั้นไปเจอรถเก๋งคันหนึ่ง
ก็มีเรื่องกันขับปาดหน้ากันและหลังจากนั้นก็เบรก
เบรกให้รถเก๋งพยายามจะชนตัวเองเท่านั้นไม่พอ
ตามรถเก๋งไปถึงบ้านเขาอีกนะ ไปชนเขาถึงในบ้าน ตามไปไหมคะ โอ้โห
ไม่พอเท่านั้นไม่พอใช่ค่ะไม่พอนะคะ
หลังจากนั้นไปก่อเหตุขับรถกินเลน
เพื่อให้ไปเฉียวชนรถคนอื่นบนท้องถนน
แต่ทั้งหมดมีภาพจากกล้องหน้ารถจับภาพไว้ได้
เห็นทะเบียนชัดเจนถึงพฤติกรรมทั้งหมดนี้นะคะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่ฉะเชิงเซานี่เป็นคลิปภาพจากกล้องหน้ารถนะคะ
เป็นรถเก๋งคันที่ถูกตัดหน้านี่แหละ
คนขับชื่อวนายวัชระสว่างวงมากับแฟนสาวค่ะ
กำลังจะกลับบ้านถึงสามแยกไฟแดงบ้านโพ
เขาก็ติดไฟแดงอยู่นะจากนั้นพอไฟเขียวค่ะ
จู่มาปาดหน้าเลยเขาก็บอกเขาเกือบจะชนไปแล้ว
เขาก็เลยบีบแตร่เตือนแต่ทำให้คนขับรถกระบะเนี่ยไม่พอใจ
พยายามเบรกแกล้งสามครั้งให้รถของนายวัชระ
ซึ่งก็คือรถเก๋งเนี่ยไปชนท้ายหลังจากนั้นเนี่ยค่ะจอดนิ่งแบบนี้
แล้วก็เปิดไฟขอทาง มีวัยรุ่นซึ่งเป็นคนขับลงมาจากรถ
มาทุบรถเก๋งสีขาวหลังจากนั้นรถเก๋งพยายามถอยหนีนะคะ
เพื่อที่จะกลับบ้านในซอยแสนภูดาตอำเภอบ้านโพ
ก็หนีไปได้แหละแต่รถกระบะคันนี้ตามมาอีกค่ะ
ตามมาแล้วก็มาจอดอยู่ที่หน้าบ้าน
หลังจากนั้นเร่งเครื่องพุ่งเข้าชนรถเก๋ง
ซึ่งจอดอยู่ในบ้านย้ำว่าจอดอยู่ในบ้านนะ
เต็มแรงจนรถบุบเลยนะ
และหลังจากนั้นขับรถหนีไปเนี่ยบุบแบบนี้เลย
ด้านท้ายแบบนี้เท่านั้นไม่พอค่ะ
ออกไปตามท้องถนนไปก่อเรื่องก่อราวอีกนะคะ
จากคนขับคนดีคนเดิมนี่แหละไปถึงพื้นที่บางปะกง
เป็นคลิปจากมือถือทีนี้แต่เป็นคันเดิมนะคะ
คลิปนี้ถ่ายโดยนางสาววันนาดีจำนงอายุยี่สิบหกปี
คนที่นั่งอยู่ในรถเก๋งเป็นรถเก๋งสีเทาดำ
โดยมีนายชิดชนกศรีคำดีสามีเป็นคนขับ
แล้วมีลูกสิบขวบนั่งอยู่ในรถมาด้วย
ช่วงนั้นรถเก๋งเทาดำขับตามรถกระบะวีโก้สีขาว
บนเส้นทางเข้าวัดบางเกลือ
หลังรถกระบะคันดังกล่าวขับกินเลน
แล้วก็มาเฉียวชนรถเก๋งเสียหาย
พยายามหนีไม่ยอมจอดคุย
บริเวณปากทางเข้าหมู่บ้านศิรารมอำเภอบางปะกง
ทำให้ต้องวกรถขับตามบีบแตรเรียกรถกระบะให้จอด
ก่อนที่รถกระบะหยุดรถกลางถนนเลยค่ะ
ทีแรกเข้าใจว่าคนขับจะลงมาเจรจาหรือเปล่า

แต่จู่เร่งเครื่องถอยหลังมาชน
อย่างรวดเร็วเต็มแรงเลย
และหลังจากนั้นขับรถหลบหนีไปเลยนะคะ

ร้องไห้ไม่หยุดเลยและหน้ารถก็พังแบบนี้เนี่ยนะคะ
ล่าสุดตำรวจรู้ตัวคนขับรถกระบะที่เกาะเหตุ
เหตุการณ์ภายในคืนเดียวได้แล้วนะคะ
กำลังติดตามตัวให้เอารถมาที่สพบังปะกงและสพแสนภูดาษ
เพื่อดำเนินการตามกฎหมายต่อไป

เดี๋ยวทีมข่าวเราจะตามมาให้ว่าเขาทำไปทำไมแล้วเมาหรือเปล่า